คุณผู้ชมคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอาหารที่ใครก็ต้องกินเนอะ
เขาก็พยายามจะขอปรับขึ้นราคามานานแล้ว
สุดท้ายได้ปรับขึ้นราคาแล้วนะคะแต่ไม่ได้ปรับขึ้นทุกยี่ห้อนะคะ
ปรับขึ้นสามยี่ห้อปรับขึ้นกี่บาทยังไง
เดี๋ยวมาดูค่ะแต่ต้องบอกว่าเป็นการปรับขึ้นครั้งแรกในรอบสิบห้าปี
สิบห้าปี สิบห้าปีเลยนะคะนับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
คือผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยื่นหนังสือขอปรับขึ้นราคาสินค้านะคะ
ซองละสองบาท เพราะเขาบอกว่าแบกรับภาระต้นทุนไม่ไหวแล้ว ครับ
ราคาวัตถุดิบเพิ่มสูงขึ้น มาก ล่าสุด ค่ะอธิบดีกรม การค้าภายใน โต๊ะก็ค่อนข้างเต็มแล้ว ก็ขออนุญาตเริ่มตรง เวลาแล้วกันนะ
บอกว่าจากการพิจารณาร่วมกันกับผู้ผลิตพบว่าต้นทุนวัตถุดิบบางรายการของ
หมี่กึ่งสำเร็จรูปมันขึ้นจริงมันปรับราคาขึ้นจริง
ก็เลยอนุมัติให้ผู้ผลิต สาม บริษัทนะคะ สามารถปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้
ซองละไม่เกินหนึ่งบาท จากเดิมซองละหกบาทนะคะ
ก็จะเป็นซองละไม่เกินเจ็ดบาท มีผลตั้งแต่พรุ่งนี้นะคะ ครับ
ส่วนอีกสองบริษัทอยู่ระหว่างพิจารณาเกี่ยวกับต้นทุนที่แท้จริงว่าจะให้ปรับขึ้นหรือเปล่านะคะ
เนี่ยค่ะก็ยังมีซื่อสัตว์กับนิชชินใช่ไหมคะที่เขาร่วมไปยื่นหนังสือด้วย
ยังไม่ขึ้นขอพิจารณาก่อน ขึ้นแค่สามยี่ห้อมาม่าไวไวยำยำ ครับ
ทีนี้ค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อนุมัติให้ปรับขึ้นราคาเนี่ยนะคะ
ก็คือปริมาณอยู่ที่ห้าสิบห้าถึงหกสิบกรัม
ราคาขึ้นแต่ปริมาณเขาไม่ได้ลดลงนะคะ
ผู้ประกอบการเขาบอกแบบนี้นะคะก็จะเป็นไปตามหลักการ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวสองยี่ห้อที่บอกว่ายังไม่ขึ้นพรุ่งนี้ก็ยังขายราคาเดิมอยู่
เงื่อนไขผู้ผลิตเขาต้องแจ้งรายละเอียดข้อมูลการรับซื้อและราคาวัตถุดิบ
อย่างละเอียดไปที่กรมการค้าภายในทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ
เพื่อให้ประเมินสถานการณ์ถ้าราคาวัตถุดิบหรือต้นทุนมันปรับลดลง
หมี่กึ่งสำเร็จรูปก็อาจจะมีการปรับราคาลดลงในลำดับต่อไป
ก็เลยเตือนว่าเอ๊ะอย่าฉวยโอกาสขายราคาแพงอะไรเกินสมควร
หรือว่าอย่าไปกักตุลสินค้านะคะถ้ากระทำการแบบนั้นเป็นความผิดตามกฎหมายค่ะ
มีโทษจำคุกสูงสุด เจ็ด ปี และปรับสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะในเรื่องของการกักตุลหรือว่าขายเกินราคา
ผู้ผลิตบอกว่าปรับราคาขึ้นก็จริง แต่เอาจริงต้นทุนมันยังสูงกว่านั้นอีก
มันยังไม่เป็นไปตามต้นทุนที่แท้จริงอยู่ดีนะ
เพราะต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยมันมากกว่าหนึ่งบาทต่อซอง

แต่ก็ยอมรับให้ปรับขึ้นแค่นี้ก็ปรับขึ้นแค่นี้ไปก่อนนะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่ลดปริมาณไม่ลดคุณภาพแต่ขอปรับราคาขึ้นค่ะ
พรุ่งนี้ก็มีน้ำมันขึ้นแจ้งตามมาด้วยเลย